จังหวัดตรังนะครับก็มีรถยนต์นะฮะที่ชนจักรยานยนต์แล้วก็ลากไปไกลสามสิบเมตร ค่ะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะฮะก็คือแม่กับลูกนะ
ลูกสาวอายุเจ็ดขวบเนี่ยเสียชีวิต ส่วนแม่นี่อาการสาหัสแม่เป็นคนขี่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกชลประทานบ้านควนสง หมู่สามตำบลนายงใต้
อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ รถกระบะสี่ประตูสีขาว
หมายเลขทะเบียนกไก่ททห้าแปดแปดสี่ตรังที่มีนางเพ็ญฤดีพงศิริอายุห้าสิบห้าปีเป็นคนขับ
ด้านหน้านี้รถอ่ายุบเลยนะครับส่วนจักรยานยนต์สีดำ
สภาพด้านหน้าก็พังยับเหมือนกันมีนางสาวปิยรัตน์ชูยังอายุสามสิบเจ็ดเป็นคนขี่
นางสาวปียรัฐนี่บาดเจ็บสาหัสส่วนคนที่ซ้อนมาคือเด็กหญิงนิชาพัฒน์
โพสาลีอายุเจ็ดขวบ เสียชีวิตขณะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางเพ็ญฤดี ได้ขับรถ มาตามถนนสายเลียบคลองส่งน้ำชลประทาน
ขณะที่ฝ่ายจักรยานยนต์นะฮะได้ขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าจะไปยังอำเภอนายง
ระหว่างที่ขับมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายขับมาตรงสี่แยก
พอเห็นรถตรงสี่แยกลักษณะมาใกล้กันอย่างกระชั้นชิด
คนขับกระบะบอกว่าตกใจครับจากที่จะเหยียบเบรกเนี่ยไปเหยียบคันเร่ง
รถกระบะก็เลยพุ่งชนจักรยานยนต์แล้วก็ลากจักรยานยนต์พร้อมกับคนขี่และคนซ้อนสองคนไปไกลกว่าสามสิบเมตร
ชาวบ้านแถวนั้นนี่โอ้โหเห็นเหตุการณ์นี้ตื่นตนกกันมากตกใจกันหมดนะครับ
ก็รีบมาช่วยกันแต่ก็ไม่ทันแล้วฮะน้องวัยเจ็ดขวบเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนแม่ก็สาหัสตำรวจก็ได้นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำนะครับ
เรื่องต้นแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส
แต่ชาวบ้านบอกว่า ถนนตรงนี้ รถที่ขับมาเนี่ย ที่เป็นรถกระบะเป็นรถทางโท
ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมชะลอความเร็วบริเวณสี่แยกตรงนี้ ตรงจุดที่เป็นทางโทไม่มีลูกระนาด
เพื่อให้รถชะลอความเร็วมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก็เลยอยากฝากเจ้าหน้าที่ว่ายังไงช่วยมา ทำเพิ่มเติมให้หน่อย
หรือว่าจะทำยังไงให้มันปลอดภัยมากขึ้น
บางทีรถที่เป็นทางโทรมาแล้วไม่มีอะไรที่จะทำให้รู้ว่าเราจะต้องชะลอเนี่ย
ไปเจอรถอีกทางนึงเนี่ยเบรกไม่ทัน
แล้วคนแถวนั้นก็บอกว่าจุดนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยนะคะ